พาไปดูคู่รักสุดประทับใจแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หน่อยก็แล้วกัน

ซึ่งสภาพแฟนสาวเนี่ยยังมีทั้งสายน้ำเกลือยังมีทั้งท่อช่วยหายใจอยู่บนเตียงเลย

เนี่ยค่ะคาเตียงคนไข้เลยคือเป็นความประทับใจที่หลายคนเห็นแล้วก็ต้องแบบอดยิ้มตามน้ำตาซึมตามไม่ได้
ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าเวลาของเราเหลืออีกเท่าไหร่
อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของเวลา
เห็นคุณค่าของคนที่เรารัก
เวลามันน้อยเกินกว่าจะไม่เข้าใจหรือโกรธหรือน้อยใจ
ขอให้ทุกวินาทีมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้น
หาคุณค่าในสิ่งนั้นให้เจอทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนสวยงาม
ข้อความนี้โพสต์ไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
จนกระทั่งบ่ายของวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ธันวาคมค่ะ
หลังจากฝ่ายชายขอแต่งงานฝ่ายหญิงไว้
ก็เซอร์ไพรส์แฟนสาวอีกรอบหนึ่ง

ชุดบ่าวสาวมาตกแต่งห้องผู้ป่วยให้เป็นเรือนหอเลยนะคะ
แล้วพิธีแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างอบอุ่น
ท่ามกลางครอบครัวแล้วก็เพื่อนของทั้งสองฝ่าย
เดินทางมาเป็นศักดิ์ขีพยานอย่างชื่นมื้นค่ะ
ขึ้นทางโอเคแล้ว
To be together, that's my hunch. Everybody wants true love. คือต้องบอก
ว่าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนอย่างที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเขาถ่ายทอดเรื่องราวลงบน
ขึ้น แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณค่าของเวลาที่ถ้าหากว่าเราปล่อยผ่านไปแล้ว
เนี่ยมันไม่อาจเรียกร้องเอากลับคืนมาได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว
หายป่วยเร็วแล้วก็กลับมาแข็งแรงโดยเร็วด้วย
พาผมน้ำตาลรื้นไปด้วยคือมันเป็นภาพที่แบบประทับใจ
คือฝ่ายหญิงเขาป่วยเขาคงคิดว่า ผู้ชายจะไปจากเขาไหม
ฝ่ายชายจะจะรักเขาอยู่ไหมจะยังคงแต่งงานกับเขาไหม
แต่ว่าพอเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้ผู้หญิงคงรู้สึกแบบ
ขนาดฉันป่วยเขายังอยู่กับฉันแบบนี้
จริง น้องมิ้นร้องไห้เลย
โอ้คือแบบมันดีมันดีจริงๆ คือมันน่ารัก
แล้วก็สิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันคือจริงทุกประการเลยคุณผู้ชมที่บอกว่า
เวลาเนี่ยถ้ามันผ่านไปแล้วเนี่ยมันเรียกร้องคืนกลับมาไม่ได้
เราต้องเห็นคุณค่าในทุกช่วงเวลาของชีวิต

ยอดดีใจกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวสองคนนี้จริงคุณผู้ชมนะ

ใช่ คุณผู้ชมตั้งใจจะทำอะไรรีบทำคนที่คุณรักเขาอาจจะไม่ได้อยู่คุณแบบนานอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ยฮะนะครับก็ยินดีกับบ่าวสาวคู่นี้แล้วกันนะครับ